ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครกันหน่อยนะคะ

ขับตามสาวโรงงานมาแล้วไปกระชากสร้อยเลย
กล้องวงจรปิดของหน้าโรงงานจับภาพได้คุณดูนะคะ
มือยืดมือยาวคว้ากระเป๋าเขาแล้วนะฮะ
สาวโรงงานรีบวิ่งหนีเข้าไปในโรงงานเลยค่ะ
รอปภเดินออกมามันขับรถหลบหนีไปเลยนะคะ
เพราะดีมากที่สาวโรงงานหลบหนีมาได้ทันนะคะ
นี่ค่ะเดินย้อนกลับไปดูนะคะ
เห็นไหมสาวโรงงานกำลังจะเลี้ยวรถเข้าโรงงาน
โจรมันมาสองคนคนซ้อนท้ายเห็นไหม

กระแทกถนนจนเสียชีวิตเนี่ยก็เป็นเหตุได้นะฮะ
ไหมคุณสืบสกุลหมวกกันน็อกเธอก็ไม่ได้ใส่ด้วยอะ
อย่างที่คุณบอกไปถ้าเกิดว่ากระชากแล้ว
รถทั้งคนไปกระแทกพื้นหัวฟาดพื้น
โอ้โหกลายเป็นเรื่องอื่นเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมปักหมุดนะคะ

เพราะคนแถวนั้นบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ถ้าเกิดว่าสังเกตจากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
รถคันนี้ก่อเหตุซ้ำซากมากเลยค่ะ
อยากให้ตำรวจในท้องที่ไปจัดการด้วยนะคะ
ปักหมุดค่ะหน้าโรงงานแห่งหนึ่งในตำบลแคราย
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
คนที่นำคลิปนี้มาโพสต์เขาก็อยู่ในโรงงานแห่งนี้แหละ
ให้ข้อมูลบอกว่าช่วงนี้มีการวิ่งราวชิงทรัพย์
หน้าโรงงานจุดนี้บ่อยชาวบ้านเขาภาวะกันไปหมดแล้ว

เตอร์ไซคันนี้ที่ใช้ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน
เพราะดูแล้วมันคล้ายกันหมดเลยทุกครั้งที่ก่อเหตุนะคะตำรวจใน
ท้องที่ตำรวจในท้องที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร

จัดการด้วย ฝาก ด้วยค่ะ ฝากดูแลประชาชน หน่อยนะฮะ